รถกระบะคันหนึ่งขับรถมาเร็วมาก
พุ่งชนอากับหลานสาว
หลานสาววัยแค่สี่ขวบเท่านั้นเองนะครับ
ถูกรถกระบะพุ่งชนจนอานั้นเสียชีวิต
คุณผู้ชมดูนะอากับหลานกำลังจูง

เดี๋ยวดูรถกระบะคันนี้เนี่ยครับ พุ่งมาชนเต็มนะฮะ
แล้วก็ดูสิคืออากับหลานคู่นี้เพิ่งออกมาจากบ้านเนี่ย
ทางญาติญาติวิ่งไปดูใหญ่เลยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
และภาพจากกล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพเหตุการณ์นี้ไว้ได้
เกิดขึ้นริมถนนเรียบคลองเจ็ดฝั่งตะวันออก
บริเวณร้านขายอาหารอำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานี
โดยรถกระบะนิสสันสีครีมพุ่งชนคนที่เดินอยู่ริมถนน
จนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคนเป็นอาและหลานสาว
คุณอาก็คือนายเอกพงศ์คำสุขอายุ สามสิบห้า ปี
ส่วนหลานสาวนะครับก็คือน้องโบนัส
ซึ่งต่อมานะครับนายเอกพงศ์เสียชีวิตตอนถูกชนนะคุณ
โอ้โหกระเด็นอยู่กลางถนนเนี่ยนะครับอาการสาหัสเลยนะครับ
ส่วนหลานสาวเด็กหญิงโบนัสกระเด็นนะฮะตกพุ่มไม้ข้าง
อาการสาหัสเหมือนกันนะครับ
แต่ตอนนี้น้องโบนัสได้รับการรักษาจนอาการดีขึ้น
ขณะนี้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ
ด้านของนายสัมเภาคำสุขพ่อของผู้เสียชีวิต
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้น
เมื่อช่วงเช้าของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
โดยลูกชายขออภัยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก นะ
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา
โดยลูกชายเดินจูงมือหลานสาวเดินออกไปริมถนน

แต่จู่รถกระบะคันนี้ก็ขับมาด้วยความเร็วสูง
ขับมาทางด้านหลังทำให้ลูกชายและหลานสาวเนี่ย
ไม่เห็นรถไม่รู้จะหลบยังไง
และรถกระบะคันนี้พุ่งชนทันที
ขณะนี้รู้ตัวแล้วนะครับว่าคนขับรถเป็นใครคุณ
สิ่งที่น่าสะเทือนใจเขาบอกว่าคนขับรถ
เป็นวัยรุ่นที่อยู่บ้านใกล้กันแถวนี้

ก็เพิ่งจะมีปากเสียงกับกลุ่มหลานของเขาด้วย
แล้วก็เป็นคนขับรถกระบะ
ขับแบบไม่มีมารยาทมาโดยตลอด
เวลาที่จะขับเข้าซอยหรือขับเข้าชุมชนเนี่ย
มักจะขับมาปาดหน้าร้านของพวกเขาเสมอ

และนี่ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ขึ้นนะครับ แล้วเห็นว่าเป็นรถคนข้างบ้าน ก็ไอพ่อเขาอยู่ข้างหลังเองบ้าน โรงงานอะ ก็หนีครับหนีไปเลย หลังเกิดเหตุก็ ก็หนีไปเลย อยากจะฝากอะไรถึงคนขับไหมครับลุง
จะฝากอะไรถึงคนขับไหม ก็บอกให้มามามอบตัวอะไรอย่างนี้เลย ครับ อืมให้ช่วยเหลือเราหน่อย อืมปกติคนขับมีมีนิสัยยังไงครับลุงครับ
โหมันเขาว่ามันติดยามันเบอร์

คือเขาก็บอกว่าทุกครั้งเนี่ยเวลาที่วัยรุ่นคนนี้

มันจะมาเบิ้ลเครื่องยนต์ประจำเลยที่หน้าร้าน
แต่ทุกคนไม่มีใครอยากมีปัญหาด้วยหรอกคุณ
ทุกครั้งเขาจะเลี้ยวเข้าซอยบ้าน

แล้วก็จะเลี้ยวเข้าบ้านพ่อของผู้ก่อเหตุ

ก็ได้เข้าไปพูดคุยกับพ่อของผู้ก่อเหตุแล้ว

ผมไม่รับผิดชอบกับพฤติกรรมของลูกชายทั้งสิ้น
ก็เท่ากับว่าเป็นการไม่รับผิดชอบการตายของ นายเอกพงศ์
แล้วก็อาการบาดเจ็บของน้องโบนัสด้วยนะครับ
ล่าสุดพันธ์ตำรวจเอกพีรพลชัยพงศ์
ภูมิกับการสพนเสือให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมกับผู้สิทธิ์ของเรา
บอกว่าคดีนี้รู้ตัวผู้ก่อเหตุชัดเจนแล้ว
แล้วก็ได้สั่งให้พนักงานสอบสวนออกหมายเรียกมาสอบสวนแล้ว
ส่วนรถกระบะนั้นนะครับผู้ก่อเหตุได้ขับหลบหนีไปด้วย

ก็จะต้องดำเนินการออกหมายจับต่อไปนะครับ
นี่เดินอยู่ริมถนนแท้เลยนะคะ มาอีก ครับ